ไปดูความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบศพผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบสี่ปี
ถูกฆ่าแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ที่จุดชมวิวเขาขาด
ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
จุดนี้แหละคุณผู้ชมซึ่งลักษณะเป็นจุดค่อนข้างเปลี่ยวนะคะ
แล้วก็เกิดเหตุฆาตกรรมค่อนข้างบ่อยด้วย
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่ไปช่วยกันหาหลักฐานต่าง
แล้วก็พยายามที่จะขยายผลว่าใครเป็นกลุ่มคนร้าย
เบื้องต้นนะคะตำรวจได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งรายที่คาดว่า
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องสำหรับเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้น

วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์เอ่งชวน
ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อร่วมคลี่คลายคดีกรณีที่เกิดขึ้น
ก็คือมีคนไปพบศพชาย ยี่สิบสี่ ปีถูกฆาตกรรมทิ้งศพ

จุดที่ไปพบศพเนี่ยก็คือบริเวณจุดชมวิวเขาขาด
ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
คือตอนนี้ต้องบอกว่าการทำงานของตำรวจมีความคืบหน้าไปเยอะ
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชม แหวนของผู้ตาย
ซึ่งตอนนี้รู้แล้วแหละค่อนข้างที่จะแน่ชัดแล้วว่าผู้ตายเป็นใคร
เพราะว่าจากการเชิญตัวญาติเนี่ยญาติบอกว่าจำได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ว่าผู้ตายคือนายสถาพรยินดีหรือว่าเต็กอ่านอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เพราะจำเสื้อผ้าที่ใส่ได้โดยเฉพาะแหวนสีเงิน
ที่มีหัวเป็นหินสีน้ำตาล
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนเรื่องของการเร่งไล่ล่าตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตอนนี้ตำรวจได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน
เป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุสักประมาณยี่สิบสี่ปีมาสอบปากคำ
หลังจากที่ไปสืบทราบมาว่าผู้ชายคนนี้แหละ
อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
แล้วก็เร่งจะขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่ร่วมก่อเหตุอีกจำนวนหนึ่ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เบื้องต้นสำหรับชนวนเหตุ
คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของการทะเลาะวิวาดกันกับกลุ่มคนร้าย
แต่ก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุที่ชัดมันเกิดจากอะไรกันแน่
คดีนี้ค่ะตำรวจสพวิชิตได้เข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ดังกล่าวก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้สองมิถุนายน
ไปพบศพผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีสภาพเน่าเปื่อย
เหลือแต่โครงกระดูกกระโหลกศีรษะเศษชิ้นส่วนเสื้อผ้า
ส่วนที่เท้าทั้งสองข้างมีเชือกไนลอนสีแดงมัดติดอยู่
นิ้วกลางข้างขวาสวมแหวนแต่ไม่พบหลักฐานว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใคร
คาดว่าตอนที่ตำรวจไปพบเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ย
เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบห้า วันแล้วนะคะ
เรื่องต้นคาดว่าผู้ตายถูกฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วก็นำศพมาทิ้งไว้ที่จุดเกิดเหตุเพื่ออำพลางคดี
แล้วตำรวจบอกเลยนะคะว่าคดีนี้คนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
คือก่อนหน้านี้มีคนไปแจ้งว่ามีคนหายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวานเข้ามาขอดูหลักฐานของผู้ตาย
ก่อนที่จะยืนยันว่าผู้ตายก็คือนายสถาพร
ซึ่งทางญาติและเพื่อนประกาศกันตามหาผ่านทางโซเชียลก่อนหน้านี้
สำหรับนายสถาพรก็คือผู้ตาย

โดยเขาเองเป็นม้าทรงของสารเจ้า
ที่ร่วมแห่แห่พระในประเพณีถือศิลป์กินผัก
ในระหว่างประกอบพิธีปรากฏว่า
ปลอกดาบที่ใช้แทงมันทะลุแก้ม
เพื่อทรมานร่างกายเกิดไปติดกับกระพุงแก้ม